การแข่งขันว่าวจุลาและปักเป้านั้นอาวุธของว่าวจุลาคือจำปา
ทำด้วยไม้ไผ่ลักษณะเป็นกลีบคล้ายดอกจำปาต่อติดกับซุงใช้เกี่ยวว่าวปักเป้า
อาจมีได้หนึ่งถึงสามดอก หากว่าวจุฬาเกี่ยวเหนียงหรือสายป่านว่าวปักเป้าได้สองรอบ
ว่าวปากเป้าจะผ่อนไม่ออกและตกลงในแดนจุลา
อาวุธของว่าวปักเป้าคือเหนียงซึ่งผูกต่อจากซุงเป็นห่วงรูปครึ่งวงกลม
ผู้เล่นว่าวปักเป้าจะต้องบังคับให้ว่าวปักเป้าอยู่เหนือจุลา
เพื่อจะใช้เหนียงคล้องและรัดสุ่งว่าวจุลาจนจุลาเสียการทรงตัวตกลงพื้นในเขตปักเป้าปักเป้าก็ชนะ
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน